คุณผู้ชมฮะ คุณลุงคนที่อยู่ในเรือที่พายอยู่วัตถุปริศนา
อยู่ใกล้วัตถุปริศนาที่สสเต้เอามาเปิดเผย
เจอตัวแล้วครับคือนายวินิตตรีปัญญาท่านเป็นคนหาปลา
และเป็นเจ้าของเรือที่ปรากฏอยู่ในกล้องวงจรปิดนะฮะ
บริเวณประตูระบายน้ำใกล้กับวัดรุ่มคงคารามติดกับวัดค้างคาว
ช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาที
ยืนยันว่าเรือลำนั้นเป็นของพี่เขาจริง
เป็นของลุงเขาจริงนะครับ
เป็นช่วงที่มาลงแหหาปลา
พี่เขายืนยันว่าเป็นขอนไม้ลอยน้ำครับ

เพราะถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตเขาต้องช่วยเหลือแน่นอน
แล้วช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยเขากำลังหาปลานะครับ
เห็นนะเพราะว่าแล่นผ่านเข้าไป
เขาบอกเขายังได้ยินเสียงผู้หญิงบนเรือเลย
แต่จับใจความไม่ได้ว่าคุยอะไรกันเพราะเสียงมันค่อนข้างดังครับ
ฟังเสียงคุณลุงวินิตหน่อยฮะ ขอนไม้ยาวไหมคะที่เห็น เมตรกว่า มันก็อย่างนี้อย่างนี้เนาะ ก็ประมาณเมตรกว่าได้เมตร ใช่ ใช่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ใช่เพราะจะขายผมก็จะเข้าไปพระผม เท่ากับความความสูงของ
คือตอนแรกเนี่ยเราก็อยู่ริมแหละพอเห็นตะข่ายมันจะเข้าไปพัน ก็เข้าไป ใช่ใช่ ต้องเข้าไปต้องเข้าไป อ่านี่แหละฮะก็เขายืนยันนะว่าอันนั้นเป็นขอนไม้
นะครับ อ่าค่ะก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าพรุ่งนี้จะยังมีการดำน้ำอยู่ตรงจุดนั้นอีกหรือเปล่า อ่า